ก่อนหน้านี้นะคะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญ
เนื้อหาของการร่างรัฐธรรมนูลไปแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอีก
แต่ว่าเป็นการพูดคุยนะคะหลังจากที่ถูกเชิญค่ะ
ให้ไปบรรยายเรื่องของเศรษฐกิจนะคะที่สถาบันนโยบายโลกค่ะ
ครับทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์นะครับ
บรรยายที่สถาบันนโยบายโลกครับที่สหรัฐนะครับ
โดยระบุนะครับว่าโลกนั้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น
ต้องมีการพึ่งพาเรื่องของเศรษฐกิจจากอนาชาติกันก่อน
แต่ว่าเบื้องต้นมาดูท่าทีของท่านนายกของไทยกันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะประเทศไทยเองก็ได้มีโอกาสที่เป็นเจ้าภาพนะคะ
นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะสำหรับกรอบในการประชุมบอกว่า
จะจัดการเลือกตั้งในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะไม่ก้าวไก่การทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ด้วยค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวกล่าวเปิดการประชุมรัฐมนตรีกรอบความร่วมมือเอเชียตอนหนึ่งนะคะ
บอกว่าวันนี้ทุกประเทศต้องร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน
เพื่อที่จะนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้ได้
แล้วก็ต้องเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ
โดยประเทศสมาชิกต้องร่วมมือกันทบทวนหาแนวทางแก้ไขปัญหา
ด้วยการนำอนาคตเป็นตัวกำหนดกรอบการพัฒนาแห่งทศวรรษหน้า
สร้างความเข้าใจกับประชาชนในสิ่งที่เป็นประโยชน์
แล้วก็ต้องมุ่งลดความเหลื่อมล้ำเพื่อแก้ปัญหาความยากจนนะคะ
พร้อมย้ำว่าเอเชียต้องเดินหน้าในสองมิติ
ก็คือการเพิ่มขีดความสามารถ
และสร้างตลาดร่วมกันในเวทีโลกค่ะ
ขณะเดียวกันต้องผลักดันจุดแข็งแก้ไขจุดอ่อน

ที่สำคัญต้องขจัดปัญหาการทุจริต
ให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี
รวมถึงการมีกฎหมายที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนทุกคนค่ะ
ส่วนประเทศไทยกำลังดำเนินการความร่วมมือประชารัฐ
และจะทำรัฐธรรมนูลแบบยั่งยืน
เพื่อสร้างการพัฒนาในระยะ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า
พร้อมชี้แจงด้วยนะคะว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์

และก็จะไม่ก้าวไก่การทำงานของรัฐบาลชุดต่อไปด้วย
โดยยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดขึ้น
จะเป็นการขับเคลื่อนสารต่องานให้เกิดความต่อเนื่องค่ะ